ลงใต้ไปก่อนเลยไปที่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
ถามคุณผู้ชมแบบนี้ว่าถ้าเกิดเจอเหตุการณ์แบบนี้
คุณจะทำไงมีผู้ชายคนหนึ่งขับรถไปพร้อมกับหลานสาว
ขับรถกระบะนะนึกภาพตามขับไปขับไปค่ะ
คุณผู้ชมจู่มีชายคลั่งขี่มอเตอร์ไซค์มาประกบยิง
กราดยิงแล้วสักพักหนึ่งเอามอเตอร์ไซค์ไปจอดดักหน้า
ผู้ชายคนที่ขับรถกระบะบอกว่าตอนนั้นก็ขับมาเร็ว
ไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะหลบไปทางไหนนะคะ
เอาล่ะพุ่งชนเลยทีนี้คนที่เป็นชายคลั่งที่ไปยิงเขาเนี่ย
สุดท้ายค่ะร่างกระเด็นไปสักประมาณสิบเมตร
เสียชีวิตคาที่เลยนะคะแล้วเดี๋ยวจะขยายความต่อว่า
ผู้ชายคนนี้ทำไมถึงต้องโกรธขนาดนั้นแล้วไปยิงเขาขนาดนั้น
พฤติกรรมก่อนหน้านี้เป็นยังไงเขามีปัญหากันมาก่อนหรือเปล่าค่ะ
เอาแบบนี้ก่อนจุดเกิดเหตุเนี่ยเกิดขึ้นบนถนนสายวัดเกาะ
เนินขุมทองชุมชนบ้านทุ่งคลองสอ
คือหลังจากที่เกิดเหตุแล้วผู้ชายคลั่งที่ไปยิงรถกระบะ
แล้วมีคนได้รับบาดเจ็บแล้วตัวเองก็โดนชนเนี่ยนะคะ
เสียชีวิตชื่อว่านายชัยธวัฒน์ทองขจรอายุยี่สิบหกปี
คนขับรถกระบะที่โดนยิงเนี่ย ที่โดนยิงใส่รถเนี่ยชื่อว่าคุณศักดิ์ประกอบสุขอายุห้าสิบเจ็ดปี
เปิดใจเลยเล่าถึงเรื่องราววินาทีระทึกให้เราฟังบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุตัวเขาอยู่ในซอยกำลังจะขับรถกลับบ้าน
พร้อมกับหลานสาววัยสิบสามปี
ระหว่างนั้นได้ยินเสียงปืนดังมาจากหน้าปากซอย
ก็นึกว่าวัยรุ่นเนี่ยยิงปืนขู่กันไม่ได้สนใจไม่ได้เอกใจอะไรค่ะ
เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่เคยมีเรื่องกับใครไม่น่าจะมีใครคิดปองร้าย
แต่แล้วค่ะเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
พอขับรถไปได้สักพักจู่ก็ถูกผู้ก่อเหตุ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามมาไล่ยิงเขาพยายามจะขับหนี
ขับหนีไปได้สักพักพอถึงจุดเกิดเหตุ
ผู้ชายคนนี้ขี่รถตามมาประกบแล้วยิงใส่หนึ่งนัด
ก่อนที่จะไปจอดรถดักกลางถนนเลยดักกลางถนนเลย
คุณศักดิ์บอกว่าตอนนั้นเขาเองก็ไม่รู้ว่าจะหลบไปทางไหน
ขับรถมาด้วยความเร็วจึงพุ่งชนชายคนนั้นจนกระเด็น
รถของตัวเขาเองก็เสียหลักตกลงข้างทาง
ส่วนหลานสาวก็ถูกลูกหลงกระสุนปืนเฉียวเข้าที่แก้ม
แล้วก็เจาะเข้าไปที่หายปลาร้าก็เลยต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
น้องวัยสิบสามปีเองตอนนี้น้องอาการปลอดภัยแล้วค่ะ
คุณศักดิ์ยืนยันเลยนะคะว่าไม่เคยรู้จักกับคนก่อเหตุมาก่อน
ไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนแล้วก็ไม่เคยไปต่อว่าด้วย
ผู้ก่อเหตุเนี่ยจู่เบิ้ลเครื่องใส่เสียงดังมาก
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปโกรธผมด้วยเรื่องอะไร
ผมไปทำอะไรให้ฟังเสียงคุณศักดิ์หน่อยค่ะ
ไม่เคยมีปัญหากับใครครับ แล้วที่เขาเบิ้ลก็ลุงก็ไม่ได้เห็นเขาเบิ้ล ได้ยิน เห็น เห็น เห็นแต่ว่า ไม่สนใจเพราะว่าไม่ไม่ไม่ต้องไม่ไม่ได้ทะเลาะกับใคร นี่ เขาเห็นเขาเห็นเห็น ผม ไม่ไม่ไม่ไม่ยุ่งผมจะกลับบ้านเขาถือปืนมายุ่งอะไรกับเขาอะ เขาเบิ้ลเรื่องวัยรุ่นไม่ไม่ยุ่งอยู่แล้วหลีกเลี่ยงเรื่องอย่างนั้นอยู่แล้วครับไม่อยากยุ่งอยู่แล้ว แต่ เขาเห็นลุงไหมว่าลุงอยู่ ตรงนั้นแต่ ลุงได้ไปตักเตือนอะไรไหม อืม แล้วก็ยืนยันนะเราไม่ได้รู้จัก ไม่รู้จักกันเลยนะ ไม่รู้จัก
คุณศักดิ์บอกว่ายืนยันอีกครั้งว่าผมก็ไม่เคยรู้จักคนก่อเหตุนะคะ
ทีนี้ถามตำรวจเป็นตำรวจสภหัดใหญ่บอกว่า
จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้า
จนกระทั่งเกิดการไล่ยิงกัน
แต่ทั้งคู่เนี่ยจะมีเรื่องมีปากเสียงกันมาก่อนหรือเปล่า
อันนี้ตำรวจไม่ทราบยังบอกไม่ได้นะคะ
เดี๋ยวต้องมีการสอบปากคำพยานแวดล้อมอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนพ่อของคนก่อเหตุค่ะ
คุณพ่อเนี่ยก็บอกว่าผมก็ปกติแล้วเนี่ยมาดูศพลูกชาย
ยอมรับว่าลูกชายเสพยา
และบางครั้งมีอารมณ์แปรปรวนฉุนเฉียว
ยังเคยมีประวัติถูกจับเรื่องปืนอีกด้วย
เท่าที่ฟังการบอกเล่าของชาวบ้าน
คิดว่าทั้งคู่น่าจะมีเรื่องกันเป็นปัญหาเฉพาะหน้า

แล้วก็ขับรถไล่ยิงคู่กรณี
จนกระทั่งเกิดเรื่องเกิดราวบานปลายนี้ขึ้นค่ะ